เจองูเห่าเข้าบ้านจะทำยังไง

ใช่ แต่เจ้าของบ้านคนนี้พอเขาไปเปิดตู้ที่เก็บพระเครื่อง ครับ
งูเห่าวิ่งหนีออกนอกบ้านก่อนเลยกลัวไงคะ
แล้วค่อยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพราะมันดุนะคุณ
เจ้าหน้าที่เมตตาธรรมมูลนิธิสกลนคร
พร้อมกับอุปกรณ์จับงูค่ะมาพร้อมมือเลยอาวุธครบมือ
เข้าไปจับงูเห่าตัวใหญ่มันนอนขดอยู่ในห้องโถงชั้น๒
อยู่ที่บ้านเลขที่บอกบ้านเลขที่ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
แล้วก็มีนางชุติมาเพชรสังอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นเจ้าของบ้าน
ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ตื่นตกใจกลัวเลยแหละไม่รู้จะทำยังไง
ร้องให้ทุกคนในบ้านออกมารอข้างนอก
อย่าอยู่ในบ้านออกมารอข้างนอกเดี๋ยวงูจะกัด
ทีนี้งูตัวนี้ค่ะมันแอบเข้ามาในบ้าน
แล้วเป็นงูเห่าตัวใหญ่ขดอยู่ในตู้ที่เก็บพระเครื่อง

เพราะว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางต่างออก
ใช้อุปกรณ์เขียงูเห่าเนี่ยมันขู่ฟ่อตลอดเวลาเลยนะคะ
แล้วมีการฉกเป็นระยะด้วย
แต่ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับมันไปได้สำเร็จนะคะ
คือเอาบ่วงเชือกคล้องคอมันขึ้นมาได้
ก็เป็นงูเห่าตัวใหญ่ยาวสักสองเมตรอะค่ะ

ตอนนั้นกำลังเตรียมดอกไม้จะไปไหว้พระวันนี้วันพระไง
ก็มองเข้าไปในตู้เห็นหางสัตว์ว่าโผล่มา
เอ๊ะทำไมหางแมวมันมาอยู่ในตู้ได้

พอก้มลงไปส่องใต้ตู้เท่านั้นแหละ
เป็นงูตัวใหญ่รีบวิ่งออกมาด้านนอกเลย
แล้วก็ประสานให้หน่วยงานมาจับไป

ไม่ได้มีทะบงทะเบียนรถอะไรบอกแค่
หรอเพราะว่ารอบที่แล้วที่งูไปกินไก่ในเล้าอะ

ที่กินไข่ไปกี่ฟองนะหกฟอง
บ้านเลขที่เจ็ดอะไรนะออกหกเจ็ดเจ็ดหกอะไรเนี่ยนะครับ